ช่วงนี้ก็มีข่าวติดต่อกันมาหลายวันนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในสวนสัตว์หลายแห่งที่หัวหิน
แล้วก็ไปพบช้างที่สวมตัวรูปภัณฑ์
ซึ่งก็สงสัยว่าจะถูกลักลอบเอามาจากป่า
ตอนนี้ช้างก็ได้กลายเป็นสัตว์ที่นำมาใช้ดึงดูดการท่องเที่ยว
กัมพูชาก็มีการใช้ช้างเพื่อการท่องเที่ยวเช่นกันนะครับ
แต่ว่าเพิ่งจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
ถึงการใช้ช้างเป็นภาษณะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไปชมนครวัด
หลังจากที่ได้มีช้างล้มนะครับ
เนื่องจากว่าทนสภาพอากาศที่ร้อนจัดไม่ได้

ซึ่งนักพิทักษัตริย์ก็มองนะครับว่า
การดูแลช้างจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ที่จะตัดสินว่าคนใช้แรงงานช้างได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ครับ
การนั่งชมความสวยงามของนครวัดบนหลังช้างที่เห็นอยู่นี้
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนชื่นชอบ
อย่างเช่นนักท่องเที่ยวลูกครึ่งกัมพูชาฝรั่งเศสคนนี้ที่บอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ขี่ช้าง
ในตอนแรกเธอก็รู้สึกกลัวเพราะมันสายไปมา

แต่เธอก็รู้สึกดีที่ได้ลอง
แต่การขี่ช้างชมนครวัดกำลังถูกตั้งคำถามอย่างมากในกัมพูชา
โดยเฉพาะหลังจากที่เดือนเมษายน
แซมโบช้างวัย สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
เกิดล้มระหว่างทำหน้าที่พาเที่ยว
สัตวแพทย์วินิจฉัยอาการของมันบอกว่า
มันหัวใจล้มเหลวเพราะทนกับอากาศที่ร้อนจัด
ซึ่งตอนนั้นมีอุณหภูมิสูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสไม่ได้
และเหตุการณ์นั้นก็กลายเป็นต้นเหตุ
ของกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม

เครือข่ายสังคมออนไลน์ของกัมพูชา
ชาวเน็ตบางคนร่วมลงนามเรียกร้องให้องค์กรอับสรา
ซึ่งดูแลพื้นที่โบราณสถาน
ระงับกิจกรรมนี้โดยทันที

ที่ก็ไม่ค่อยชอบกิจกรรมนี้เท่าไหร่ Hola, soy Marta desde Camboya. Un saludo.
นักท่องเที่ยวชาวสเปนคนนี้บอกว่า
เธอนั่งช้างก็เพราะบริษัททัวร์จัดให้เธอนั่ง
ซึ่งจริงเธอก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
เธอคิดว่าช้างที่เธอนั่งอยู่ก็ไม่ได้แข็งแรงพอ
เพราะมันหยุดพักกินย่าระหว่างทางถึงสามครั้ง
ควานช้างต้องคอยเตะเพื่อให้มันทำงานต่อ
กิจกรรมนี้ถูกจัดขึ้นในนครวัดโดยมีช้าง สิบสาม เชือก
เปลี่ยนกันพานักท่องเที่ยวชมความงาม
ของโบราณสถานแห่งนี้เป็นรอบ
สนุนราคา เจ็ดร้อย กว่าบาท
นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความงามของนครวัด
บนหลังช้างเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
และเมื่อมันไม่ได้ทำงานก็จะถูกดูแลอย่างใกล้ชิด
จากควานช้างภายในปางช้างที่ตั้งอยู่ใกล้
ซึ่งหนึ่งในควานช้างก็ยืนยันว่า
เขาดูแลช้างทุกเชือกอย่างใกล้ชิด
ควานช้างคนนี้บอกว่าเขาให้อาหารมันทุกเช้า
และอาบน้ำให้มัน จากนั้นก็ติดตั้งสับปะคับ
หรือที่นั่งบนหลังช้างเพื่อให้มันออกไปทำงาน
และพามันกลับมาที่ปางช้างถอดสับปะครับ
อาบน้ำและให้อาหารมันแบบนี้ทั้งตอนกลางวันและตอนเย็น
แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
สรรพคับที่ทำจากไม้และมีน้ำหนักมาก
ไม่เหมาะสมกับช้างเหล่านี้
ขณะเดียวกันช้างในปางช้างยังถูกโซ่ล่ามไว้ที่ขาด้วย
ในจังหวัดมณฑลคีรีทางตะวันออกของกัมพูชาบอกว่า
การดูแลช้างจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด
ในการที่จะตัดสินว่าช้างมีสภาพความเป็นอยู่ที่เหมาะสมหรือไม่ Real world, of course, I'd love to see those elephants return to the forest. เขาบอก ว่า ถ้าเป็นโลก ในอุดมค
เราคงอยากให้ช้างเหล่านี้กลับคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ในความเป็นจริงมันคงเป็นไปไม่ได้
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือคนเลี้ยงดูแลพวกมันอย่างไร

และมันได้ดื่มน้ำหรือกินอาหารเพียงพอหรือไม่
นี่คงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้
สำหรับในกัมพูชาและในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

ช้างเคยเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ

ในกิจการค้าไม้ที่เคยรุ่งเรืองในอดีต
แต่ปัจจุบันด้วยวิถีที่เปลี่ยนไป

เป็นสัตว์สัญลักษณ์ที่ใช้ในการท่องเที่ยว
แบบที่เห็นอยู่ในนครวัดในตอนนี้
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน